เพราะเรื่องที่คนกำลังสนใจตอนนี้โควิดสิบเก้า

เพราะมีชายมาเลเซียมาหาแฟนสาวที่เมืองไทย

พักคอนโดแถวลาดพร้าวนี่แหละ
แล้วก็เดินทางกลับไปมาเลเซียวันที่ห้าสิงหาคม

ไปตรวจกลับพบว่าติดโควิดสิบเก้าหลังกลับจากประเทศไทย
นี่ไงแล้วตอนอยู่ประเทศไทยไปไหนมาบ้าง

และแฟนเดินทางกลับไปที่เชียงใหม่ก็ไปเจอครอบครัวด้วย
โอ้โหก็ต้องตรวจสอบกันมากมายบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยนะครับ

คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เขาเป็นชาวมาเลเซีย
อายุสี่สิบหกปีเขาเดินทางมาหาแฟนสาวที่เมืองไทยครับ
ก็มาเจอกันในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็บอกว่าไปพักแถวคอนโดย่านลาดพร้าว
หรือว่าห้าแยกลาดพร้าวก็ไม่ทราบว่าตรงไหน
ไปพักกันเรียบร้อยเดินไปเดินมาอยู่คอนโดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเดินทางเข้ามาเนี่ยแล้วก็มาอยู่กับแฟนนะครับ
ตอนนี้เขาเดินทางกลับไปแล้วก็จริงแต่ว่าตอนที่เขาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย
ก็คุกคีกันไปใช้ชีวิตเที่ยวกับแฟนในเมืองไทย
ตรวจสอบว่าคือแฟนสาวของเขาก็เป็นคนเชียงใหม่
แล้วเดินทางกลับไปที่เชียงใหม่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะฮะ
ซึ่งทำให้ตอนนี้เนี่ยทางเชียงใหม่เองเขาบอกว่า
ทั้งแฟนสาวนะฮะทั้งผู้ชายคนนั้น
และคนในครอบครัวของแฟนสาวทั้งหมดเลยเนี่ย
ต้องไปตรวจหาเชื้อแล้วตอนนี้กักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ
ผลตรวจจะออกมาในวันนี้ตอนนี้กำลังตรวจสอบอย่างเร่งด่วนว่า
มีคนสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลดังกล่าวหรือไม่
ซึ่งผู้ชายคนนั้นเดินทางกลับไปแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าผู้ชายมาเลเซียคนนั้นไปติดเชื้อจากที่ใด
เนื่องจากว่าเดินทางไปมาเลเซียตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้าสิงหาคม
แต่ไปตรวจเชื้อครั้งแรกที่กลับไปเนี่ยไม่พบ
ก็เอาไปกักตัวที่สถานกักโรคของเขา
แล้ววันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมากลับพบว่ามีอาการติดโควิด สิบเก้า

ก็เลยไม่รู้ว่าติดจากที่เมืองไทยจริงหรือเปล่า
หรือเขาไปติดจากที่เขากลับจากเมืองไทยไปแล้ว
แล้วก็ติดที่ประเทศของเขานะฮะ
แล้วข้อมูลที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนเชียงใหม่
แฟนของหนุ่มคนนี้เดินทางกลับไปหาครอบครัวที่เชียงใหม่
ทำให้ทางจังหวัดเชียงใหม่เองก็โอ้โหต้องตรวจสอบกันจ้าละวันนะครับ
ทางด้านของเพจเฟซบุ๊คจังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่าโดยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่

ฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อนะฮะจะแถลงข่าวเอง
หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่สัมผัสกับผู้ชายคนมาเลเซียเนี่ย
เดินทางกลับไปหาครอบครัวที่เชียงใหม่
ต้องดูว่าเขาไปสัมผัสกันแล้วก็จะติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า

ส่วนการแถลงข่าวของสบควันนี้เนี่ย
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มในประเทศสามรายครับ
เป็นคนไทยที่กลับมาจากรัสเซียสองรายแล้วก็อินเดียหนึ่งราย

แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วย

ส่วนคนที่รักษาหายเพิ่มก็มีอีกสี่รายเหมือนกัน
ตอนนี้ยังคงมีคนรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารายครับ
และในไทยไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศมาแล้ว แปดสิบสี่ วันด้วยกันนะฮะ
เป็นวันที่แปดสิบสี่แล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่า
คนที่กลับไปแล้วคือคนมาเลเซียเนี่ย
ที่ออกจากเมืองไทยไปเนี่ยติดจากที่ไหน
ถ้าเขาติดจากเมืองไทยกลับไปก็อาจจะวุ่นวายมากกว่านี้
ต้องตรวจสอบกันมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเขาไปติดที่ประเทศเขา
เราก็ยังคงสบายใจได้ว่าไม่มีคนติดเชื้อในประเทศนะครับ